บายจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
ที่ฟังเมื่อสักครู่คืออาสามาปลดล็อกวิกฤตของประเทศ

วันนี้ประเทศเนี่ยมันติดลมนะมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
จริงแล้วก็เก้าสิบปีเนี่ยก็ไม่ก็วนเวียนอยู่กับวงจรอุบาท
รัฐประหารเลือกตั้งคดโกง แล้วก็รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญอยู่เงี้ยนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะใน แปด ปีหลังเนี่ย มันก็ยิ่งเพิ่มวิกฤตให้กับประเทศ อืม
ปีหลังนี่คือยุคคอสชกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ใช่ก็แต่ว่ามันก็สามสิบปีต้องบอกคุณภาคภูมินะ
อันนี้ สามสิบ ปีที่ทำงานรับใช้ประชาชนมาเนี่ยยังไม่เคยเห็น ยุคไหนสมัยไหน ครับ
ประเทศเนี่ย ตกต่ำมากขนาดนี้ และ ประชาชนยากลำบากมากขนาดนี้ อันนี้จริง ๆ ก็ต้องถามกับคือ เราคงไม่มาใส่ร้ายหรือว่ามาพูดจาที่จะให้ใครเสียหายเลยฮะ
แต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ดังนั้นเนี่ยทำไมเราถึงได้บอกว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนประเทศต้องมาปลดล็อกสิ่งต่างๆออกไป นะคะครับ
ก็ถ้าถามว่าเราตั้งพรรคมาเพื่ออะไรก็ตั้งมาเพื่อที่จะให้พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเป็นสถาบันการเมือง อืม
เราจะคิดการเมืองแบบเก่าประเทศไปไม่ได้ละ
ถ้าจะหากินด้วยการที่จะ ตอนนี้มันการเมืองเป็นสองขั้ว นะคะ ครับ
เป็นสองขั้วที่ต่างคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ
จะต่ออำนาจตัวเองจะเข้าสู่อำนาจอะไรก็แล้วแต่
เราถึงได้เห็นการแก้รัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชนต้องแท้งไม่รู้กี่รอบ
เพราะว่าต้องการแก้เฉพาะบางมาตราที่ให้ตัวเองได้เปรียบหรือได้ประโยชน์แค่นั้นนะคะ

ดังนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย เอ่อเราต้องมาปลดล็อกนะคะ
วิกฤตความขัดแย้งการเมืองสองขั้วที่ดำเนินการ ดำเนินอยู่เนี่ยน่าจะกว่า สิบหก ปี ครับ
มันไม่สามารถที่ทำให้ประเทศไทยเดินต่อได้ละ เรามีพื้น